คุณผู้ชมลองนึกนึกภาพดูนะ ที่นนทบุรีเนี่ยเขามีเป็นโรงผลิตน้ำประปาเอง ฮะ

เพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเวลาที่เห็นแบบนี้แล้ว
แปลว่าในพื้นที่เรื่องน้ำปลาปลานี่สบายหายห่วงเลยสิ

เรื่องนี้ตลกร้ายค่ะเพราะอะไร
เพราะว่าลงพื้นที่ไปเชื่อไหม
ไปเจอแบบคุณยายอายุแบบแปดสิบกว่า
ป้าไม่ได้ใช้น้ำปลาปลามาสามสิบกว่าปี

เราก็เลยต้องไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้าน

แถววัดลาดประดุกที่บางบัวทองนนทบุรี
ชาวบ้านเขาแจ้งมาว่า ไม่มีน้ำ ประปาใช้ เดือน เป็นแบบนี้ทุกปีใน ช่วง

ก็ ท่วมประมาณนี้สักร้อยเมตร

คือเขาบอกว่าต้องใช้ถังน้ำหลายใบรองน้ำฝนเอาไว้

กลัวว่าถ้าเกิดว่าแรงจะไม่มีน้ำใช้เลย
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เดือดร้อนมากอันนี้ถังน้ำฝน
เมื่อกี้ก็จับปลาโชว์นะคะ

ยายยายอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ

ยายไม่เคยมีน้ำปลาปลาใช้มาสามสิบกว่าปีแล้ว

ยายใช้น้ำฝนมาตั้งแต่เกิดเลย

เพราะป้าอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้วเออขอสบายสักพักเถอะ ใช่ อยากเห็นน้ำประปา
อยากเห็นน้ำปลาปลาอยากจะอาบน้ำปลาปลา

เขาบ้าง นี่เห็นไหม

คุยกับที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองบางครูรัฐ

ยังไงคะท่านที่ปรึกษานายสุธีทองสวัสดิ์นะคะ
บอกว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะสักประมาณเก้าหลังสิบหลัง

แล้วก็ได้ต่อท่อน้ำปลาปลาชั่วคราวเข้าไปใช้
มีมิเตอร์การจ่ายค่าน้ำชัดเจน
แต่ยอมรับนะว่ามันยังไม่มีท่อถาวรที่เข้าไปถึงบ้านทุกหลัง
เพราะว่าซอยตรงนี้มันเป็นพื้นที่เอกชน

แล้วก็ยังมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ที่ศาล
ก็เลยถามท่านที่ปรึกษาด้วยไงเอ๊ะแล้วเรื่องน้ำท่วมขังในซอยล่ะท่าน
เขาบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนนะชาวบ้านสูบน้ำระบายน้ำกันเอง
แต่ว่าต่อมามีปัญหาบางอย่างก็เลยต้องยกเครื่องสูบน้ำออก
มันก็เลยเกิดน้ำท่วมขังแบบนี้
แล้วอย่างนี้ท่านที่ปรึกษาจะช่วยอะไรชาวบ้านได้ไหม
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนเนี่ยเดินลุยน้ำ
เอามาทอดแหจับปลาให้ดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อได้

เทศบาลจะเอาเครื่องสูบน้ำไปติดตั้ง
จะได้ระบายน้ำที่มันท่วมขังเป็นการชั่วคราวในเบื้องต้นก่อน
อันนี้ก็คือสิ่งที่ฝั่งทางที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองบางครูรัฐ
ชี้แจงก็เข้าใจถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ
นี่คนดูบอกคุณน้ำแข็งทำเสียงคุณยายเหมือนนะ

คายน้ำหมากบ้างคุณยายเออนะครับ